เอาไอ้ข้างล่างขึ้นบนเอาข้างบนลงล่าง

ข้างล่างก็เป็นคนดูยังไงก็เป็นคนดู
ก็ดูซะโอ้โหมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วแม่นเป๊ะเลยนะท่วงท่าลีลา
โอ้ยไม่ว่าจะหมุนออกซ้ายออกขวาแต่เป๊ะไปหมดเลยอะ

แก๊งนี้แก๊งนี้เป็น
นะพร้อมกันด้วยและไอ้จังหวะอย่างเงี้ยแต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่ทุกวงทุกวงหมอลำต้องมี แหมพอผมพูดผมร้องหน่อยทำเป็นเต้นเรื่อยเลยชะ เขาเรียกเพลงเปิด
มันม่อนขึ้นโฮเทล เออ นั่นแหละขอบคุณภาพนี้นะครับจาก TikTok ของคุณโอราอาม่า
ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ